ไปดูเรื่องสยองเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาเลิกกับฝ่ายหญิงเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ
ทีนี้พยายามตามง้อขอคืนดีฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงบอกไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วย
ที่สุดแล้วตัดสินใจขับรถกระบะของฝ่ายหญิงค่ะ
ในขณะที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม
ใจกล้ามากจุดไฟเผาตัวเองแล้วขับรถกระบะพุ่งชนไปที่บ้านฝ่ายหญิง
จนกระทั่งตัวเขาเองเสียชีวิต
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ช่วงกลางดึกของค่ำคืน ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่สุดแล้วตำรวจสพศรีเทพก็ต้องลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบรถกระบะค่ะเนี่ยไฟลุกไหม้แบบนี้นะคะ
นอกจากจะไหม้รถกระบะแล้วยังไหม้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบแปดหมู่ยี่สิบเอ็ด
ตำบลหนองขามพัฒนา ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพนะคะ
แล้วบ้านก็เสียหายด้วยทีนี้จากการตรวจสอบภายในรถกระบะ
ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีชื่อว่านายนวภูมิโพธิธรรมธานนะคะ
ถูกไฟไหม้เกลี่ยมเสียชีวิตคาเบาะที่นั่งคนขับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายนวภูมิผู้ตายเป็นคนก่อเหตุ
ขับรถกระบะมาแล้วจุดไฟเผาแล้วพุ่งไปที่บ้านของฝ่ายผู้หญิง
สาเหตุมาจากน้อยใจแฟนสาวที่ขอเลิกแล้วแฟนสาวก็ขอรถกระบะ
ซึ่งเป็นของแฟนสาวเนี่ยคืน ทีนี้เราไปถามอดีตแฟนของผู้ตาย
ก็คือนางสาวลินจงอายุสามสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
บ้างนะคะเนื่องจากว่ารถกระบะที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นชื่อของตนเองก็คือนางสาวลินจงโดยผู้ตายเนี่ยได้ยืมไป
กระทั่งก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ตายโทรศัพท์มาพูดคุยตามปกติ ไม่ได้มีเหตุเป็นลางอะไรนะคะ
ตนเองก็เลยเอ่ยปากเอาล่ะในเมื่อเลิกรากันแล้วเนี่ย
ทวงรถคืนค่ะได้รับคำตอบมาจากผู้ตาย
ลักษณะคำตอบลักษณะน้ำเสียงก็ปกตินะคะ
ผู้ตายตอบกลับไปว่าถ้าเอารถไปคืนเมื่อไหร่ก็จะเห็นเองนั่นแหละ
แล้วสุดท้ายก็วางสายไปค่ะกระทั่งช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ตอนนั้นนางสาวลินจงเล่าบอกว่ากำลังจะเข้านอนแล้วนะ
จู่ได้ยินเสียงรถเร่งเครื่องพร้อมกับมีไฟลุกไหม้
คาดว่าผู้ตายน่าจะจุดไฟเผาตัวเองก่อน
แล้วขับรถเข้ามาที่บ้านแบบนี้ค่ะ
จังหวะที่ขับรถเข้ามาไฟก็ลุกไหม้ไป
หลังจากนั้นก็พุ่งชนมาที่บ้านของนางสาวลินจงทันที

ก็เรื่องรถมันไม่ลงตัวกันนะพี่เพราะว่าเขาก็ถามว่าคิดดีหรือยัง
หนูก็บอกคิดดีแล้วหนูให้รถให้ใบงวดรถพี่ไปไม่ได้
เขาก็เลยบอกว่างั้นหนูก็ส่งงวดให้พี่แล้วกัน
หนูก็บอกเอ้าหนูจะมานั่งวุ่นวายอะไร
ถ้าจะโอนก็เสร็จไปเลยพี่จะทำอะไรก็รถของพี่เลย
หนูก็พูดแค่นี้หนูก็พูดตามเนื้อผ้าแหละ
เขาเคยขู่บอกว่าพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ก็เลยบอกว่าถ้าตายงั้นมึงก็ตายไปกับกูนี่แหละ
กูก็จะเอามึงไปตายด้วยอะไรประมาณนี้
ก็ลักษณะพูดจาท้าทายกันด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่นางสาวลินจงกังวลตอนนี้คืออะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าไม่รู้นะว่าตัวเขาเองต้องผ่อนรถที่กลายเป็นเศษเหล็กคันนี้ต่อไปหรือเปล่า
ยังค้างค่างวดอีกตั้งห้าสิบแปดงวดแน่
หลังจากนี้จะไปพูดคุยกับบริษัทไฟแนนซ์ก่อนนะคะ
แต่เธอบอกว่าเอาล่ะถึงแม้ว่ารถคันนี้คุณดูนะ
เหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะถึงแม้ว่ารถคันนี้จะพังเสียหายไปนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดในแง่ดีอย่างน้อยเธอก็รักษาชีวิตรอดมาได้